คุณล่ะโหลดหรือยัง

รับชมได้ทุกวัย

บนมือถือ สนับสนุน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ วันหยุด

ครับ ในรายการ
ร้องได้ให้ล้าน

กันนะครับคุณเป๊กกี้กล่าวขวัญมาก

เป็นชาว อุ้ยทำไมคุณป่ารู้ว่าเป็น ชาวดัช

เป็นโจร เป็นโจรเอ้ย โจร
อะไร โจรสลัด สลัดออกไป

ตายแล้ววันนี้

หรือเปล่า หรือซักได้ไหม เขาเป็นคนที่

ปรกค่ะนะคะ นะคะด้านล่าง

นี่ก็คือ

แรกเนี่ยคือจะนำ

สังกะสี แล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้ ตอน สังกะสีใส่ปุ๋ย

เขาเขวไปเขวมาตลอด

สองตัวช่วย ตัวช่วยตัวช่วย

เพลงกากทันที ไม่ใช่

ไปพบกับผู้ชายที่แสนสับสนคนนี้เลยค่ะ
คุณขุนแผนแสนสถาน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
คุณแผนครับ ตรงนี้เลยครับวันนี้มาในชุดดำที่เขาบอกว่าเป็นชุดสวัสดีค่ะ
รดของ เขา เลย แม่ ชุด โปรดของเขา ทำไมคะต้องมา เดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
เดินเป็นหุ่นยนต์ ความไม่ใช่หุ่น
นะครับมันหนาวแอร์มันหนาวเลยตัวแข็ง

กระเป๋าแน่สองหมื่นบาท

สี่หมื่นไหมครับ ผมว่าปุ๋ย ใช่ครับ

มือสองสักคันหนึ่ง ซาเล้งอ๋อรถเปิดประทุนอยากได้รถเปิดประทุน
ก็จะไว้ซื้อไว้ทุกขี่ยาง

ไป ถ้าสี่หมื่นเนี่ยมือสอง

คงไม่เท่าไหร่ไม่กี่พัน นะ แต่ ไม่ไม่ยังไม่ได้เมียเลยนะ
ไม่ได้เมียนะ ยังไม่ได้เมียนะถ้าสี่หมื่นยังไม่ได้เมีย ก็สี่หมื่นหนึ่ง ก็

สองหมื่น ตามราคาอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าเพราะว่า

อย่างคุณหนูนาเนี่ยสมมุติ

นี่ต้องเท่าไหร่ สำลักอะ

เลย อ่าอันนี้แบบ อย่าคิดว่าเป็นการซื้อขายเป็นค่าเขาเรียกว่าสินสอดทองมั่นโบราณมันเป็น

เลย แหม เอาให้ได้นะ

ล้านหนึ่งถึงล้านหนึ่งตอนนั้นทำอะไรก็ได้ จริงเพราะนะไม่ใช่แค่ เดินมานี่หล่อ
นาคนเดียวหกท่านนี่ไปด้วยกันหมดเลยนะ ไปหมดเลย ไปยืมตังค์กันสิครับ ไม่ไม่ไม่ ผม

จะให้ไปช่วยกรีดยาง กติกาของเราก็ปรับใหม่นะครับเพื่อจะอยาก จะแจกจริงๆตัวช่วยของเรานะ ค่ะ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายจาก อีซูซู ดีแม็กซ์
นะครับก็มีเปลี่ยนเพลงได้นี่อันนี้สำคัญมากเปลี่ยนเพลงเลยนะครับ ค่ะหรือว่าข้ามเพลงนี้ไปเลยค่ะ กระโดด ข้ามไปเลยไม่ต้องร้อง ไม่ รับเงินไป เลยค่ะ โอ้โ ห ไม่ต้องร้อง รับเงินรางวัลจากเพลง นั้นไปเลยนะครับ
เพลงเก่งของคุณก็เป็นเพลงเก่งที่แต่ละคนได้บอก
ทางรายการเอาไว้แล้วว่าเป็นเพลงเก่งที่ไม่มีวัน

ฟังเลยถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงละเปิดให้ฟังเลยค่ะเปิดต้นฉบับให้
และที่คุณขุนแผนใช้ไปแล้วนะครับโทรไปหาคนรู้จัก ใครก็ได้นะครับให้ความช่วยเหลือเราให้เวลา

ค่ะหรือว่าร้องผิดได้หนึ่งคำค่ะนะคะตอนนี้คุณ
แผนใช้ไปแล้วสองตัวช่วยคือเพลงเก่งของคุณและโทรหาคนรู้จัก

ตอนนี้ยังสามารถใช้ได้อีกหนึ่งตัวช่วย อีกหนึ่งตัวช่วยนะครับถ้าจะ

ก็ข้ามมาถึง เพลงที่สี่แล้ว น้อยน้อย

แผนจะมา เริ่มปีใหม่กับเรานะครับด้วยเพลงที่
ห้าสู้นะครับวันนี้ ครับผม สู้ครับเดี๋ยวผมขอพูดอะไรหน่อยฮะ ผมรู้ว่า อ่าผู้
ทางที่นั่งอยู่ที่ห้องส่งด้านขวาด้านซ้ายมื

ผมเชื่อได้ว่าเขาพยายามเชียร์ผม

ถ้าหากได้ก็ช่วยส่งจิตส่งใจ

แค่ทรงกระแสจิต เดี๋ยวพระเจ้าได้ยิน

อืม

ให้พรของคุณขุนแผนจงประสบความสำเร็จนะครับ
ด้วยความที่คุณแผนเป็นคนดีเป็นคนซื่อตรงนะครับ
เราคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เชื่อผม

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังอินโทรกันเลยครับ

เพลงมาเลยครับ
อ่า
พอฟังเพลงอินโทรแล้วมีออกอาการ
ถ้าอาการนี้หมายความว่าสบายร้องได้
แผนเนี่ย นิ่งนิ่งนิ่งนิ่ง แต่ถ้าเป็นอาการแบบ
คุณขุนแผนเนี่ยคุณป่าค่ะเธอค่อนข้างถนัดเพลง

เพราะว่าร้องลำวงบ่อยๆ เมื่อ ใดก็ตามที่ เพลงโจทย์เป็นเพลงช้านี่ลักษณะจะท้อถอยพอ สมควร ชอบ ร้องเพลง สนุกสนาน จะ ท้อถอยจะ
พอเพลงนี้ก็เลยเป็นไงคะขยับเลยขยับขยับขยับ
เพราะว่าผมชอบของก๊อตด้วยร้องได้หลายเพลง
เพลงช้าก็ร้องได้แต่ว่าผมไม่บอกหรอกเพลงอะไร
หมายความว่ารู้จักเพลงนี้ดีเคยร้องไหมครับเพลงเมื่อกี้นี้
เคยร้องประกวดด้วยครับ คนเชียร์เต็มเลย
เอาละครับคุณคุณแผนฟังอินโทรไปแล้วนะครับบอกกับเราว่าเพลงนี้เคยร้องถึงขั้นร้องประกวดนะครับ
ตกลงเพลงนี้นะครับเพลงที่ห้าจะเล่นหรือจะหยุดครับ เล่นครับ เล่นครับ เอาละครับ

ช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านล่ะคะที่มี My Thairath Application นะคะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกัน
ไปหวังในใจตำรวจไม่จับ
คนตายก็หวังจะฟื้น คนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่เราก็หวังกันไป

มีใครไม่หวังหลอกคุณ
คนจนก็หวังกับหวย
คนรวยแล้วก็หวังกับคุณ
ลงทุนแล้วก็หวังกำไร
ครับ สมหวังนะครับ

แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมาย
หวังกันมาก็หวังกันไป
หวังในใจตำรวจไม่จับ
การเมืองก็หวังคนดี
ป้าให้หลอกก็หวังคนดู
คนโสดแล้วก็หวังมีคู่
เชื่อหมอดูเพราะหวังพึ่งดวง
ลูกหนี้เขาหวังจะหนี
เจ้าหนี้ก็หวังจะทวง
คนจีบแล้วก็หวังจะควง

อะไรครับสมหวังนะครับ
หวังกันไปก็ได้
ขอให้คุณคุณแผนนะครับ

หวังดังเพลงที่ร้องออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

แต่ดูจากการร้องแล้วสบายรีแล็กซ์
มีลีลามีอะไรด้วยนะฮะ
คือเพลงอะถ้าผมยืนร้องเฉยมันจะนึก
เอาใจเอาเพลงไปใส่กับใครสักคน
พี่พลคนเดียวเลยพี่พล ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอานะตัวเอง จะไปหวังอะไร

รับไม่ได้ นะ อะไรเหรอ

ถ้าหากว่าคุณร้องเพลงนี้ผ่านปั๊บ

ไม่ต้องทำตัวอย่างให้เขาเห็นก็ได้ จริง
แต่ถ้าว่าคุณตกรอบเพลงนี้

แต่เราเอาไปเยอะแล้วนะ

ไปแก้ไขอะไรไม่ได้มาดูกันเลยนะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท

หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และก็มาถึงวินาทีสำคัญแล้วนะครับ

ได้

ไม่กดดันอะไรแล้ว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

ผมบอกตรงเลยนะเกิดมาชีวิตอะ
ผมเคยกอดผู้หญิงคนเนี้ยคนคนแรกในชีวิต